เพราะว่าเราจะพาไปเที่ยวชมวิวธรรมชาติกับความสูงที่สูงมาก

จะขาสั่นนิดพับนะคะ

แขนคอตัวและใจมันสั่นไปหมดแล้วครับ
ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเขาทำราวกั้นเอาไว้ให้คุณแล้ว
ผมพูดตรงนะผมเป็นคนกลัวความสูง

ผมคลานเลยนะเอาจริงอันนี้เรื่องจริง

ผมตาขาวผมยอมรับเฮ้ยผมเดินอย่างนี้เลย
นี่คุณเป็นผู้ชายคุณจะดูแลใครได้ไหมเนี่ย
ผู้หญิงที่จะอยู่กับผมได้ ดูแลผมครับ เออต้อง
ตายแล้ว เอามาดูเรื่องนี้ดีกว่าคุณค่ะ
เห็นแล้วก็หวาดเสียวแต่ว่าต้องบอกว่ามันสวยมากจริง
หลายคนพอจะเดาออกแล้วว่าที่นี่ที่ไหนนะคะ
นี่คือวัดเจติยาคีรีวิหารหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในชื่อของวัดภูทอก
เราอาจจะเคยเห็นภาพจากมุมอื่นที่ถ่ายไปแล้วเห็นเห็นตรงนี้เป็นทางเดินขึ้นไปใช่ไหมคะ
แต่นี่คือคนที่ขึ้นไปเนี่ยเขาถ่ายอยู่นะคะ
อยู่ที่บ้านนาคำแคนตะบนนาแสงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะจ๊ะ
การมาวัดแห่งนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเที่ยวชมธรรมชาติที่แบบ
คุณดูบรรยากาศนะธรรมชาติจะขนาดสองข้างทางไปเลย
บนยอดเขาภูทอกที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางถึงห้าร้อยเมตร

สวย โอ้โ ห สวย จริงคือคุณจะต้องเดินไปบนบันไดแล้วก็สะพานไม้แบบนี้ค่ะ
แล้วก็คุณจะได้ชมทัศนียภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้เลย
เราจะต้องเดินขึ้นไปบนบันไดที่เขาเรียกกันว่าบันไดสวรรค์
หรือสะพานไม้เจ็ดชั้น นะคะเขาจะทำขึ้นมาคือต้องต้องบอกว่าขอบคุณคนที่ทำขึ้นมามาก
เพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณจะไม่ได้มีโอกาสเดินขึ้นไปเลยนะ

ใช่แล้วคุณดูนะคุณเดินคุณจะเหมือนเดินบันไดวนอะ
วนไปเรื่อยแล้วคุณจะได้เห็นวิวของภูทอกแบบจากมุมพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศาจริงๆ
และบรรยากาศรอบๆภูทอกได้ถูกปรับปรุงให้เป็นแหล่งปฏิบัติธรรม
โอบล้อมด้วยธรรมชาติแวดล้อมไปเลยนะคะ
แล้วก็นอกจากจะได้ชมความงามของธรรมชาติแล้วนะ
ยังสามารถไปกราบไหว้ขอพรจากเจดีย์พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์จวนกุลเชษโถนะคะ
แล้วก็รูปปั้นพระอาจารย์จวนเนี่ยมีให้กราบไหว้บนนั้นด้วยนะคะ

นึกถึงหนังจีนอะ

เหล่าบรรดาเออ ศิษย์พี่ ใหญ่กับอาจารย์ ศิษย์พี่ใหญ่
หรือว่าสำนักดาบที่เก่งเนี่ยนะ

ขึ้นไปตามหาสิทธิ์พี่ใหญ่บนเขา

ท่านอยู่บนภูเขาแห่งนี้หรือไม่
แล้วเวลาต่อสู้กันจะต้องลอย

ดิฉันเป็นหนังจีนไปได้ยังไงเนี่ย

ไม่ใช่นี่มันคือภูทอกนะคะ
ใครที่มีโอกาสก็อยากให้ไปกันแต่ว่าอาจจะต้องเป็นคนที่แบบใจพร้อม กายพร้อมนิดนึงถ้าอย่างคุณชนะอย่างเงี้ย จริง อะ กายก็ไม่พร้อม

ป๊อตไปใหญ่ ก็เอาเป็นว่า

แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ใจพร้อมกายพร้อม